มาแล้วมาแล้วดีใจจังเลยคุณผู้ชมทราบข่าวว่าวันนี้แถวบ้านดิฉันจะมีทำฝนหลวงด้วยคุณผู้ชมมาดูกันว่าเขาจะทำกันยังไงนะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวพยากรณ์อากาศยามเช้ากับดิฉันสุภานีค่ะวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลายพื้นที่จะมีโอกาสเกิดฝนนะคะโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคเหนือกันด้วยค่ะส่วนภาคใต้และก็ภาคตะวัน
ช่วงนี้ยังคงฝนเบาบางลงเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงมีกำลังปานกลางกำลังไม่แรงมากนักนะคะทำให้ตอนใต้ของประเทศ
วันนี้ไม่ได้มีฝนฟ้าขนองหนักมากคลื่นก็ไม่ได้สูงมาก
ชาวเรือออกเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังแต่ว่าน่าจะเป็นข่าวดีและเป็นเรื่องดีดี
สำหรับผู้ที่อยู่ทางตอนกลางรวมไปถึงตอนบนของประเทศนะคะ
นั่นก็คือทางแถบภาคเหนือภาคอีสานในช่วงนี้ค่ะ
จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมแถบเวียดนามนะคะ
ทำให้มีโอกาสเกิดฝนได้มากหน่อยแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการเกิดฝน
ที่ทำให้บรรเทาภัยแรงบรรเทาความแห้งแรง
หรือว่าลดอุณหภูมิความร้อนได้ก็มีความหวังแล้วค่ะ
ว่าจะช่วยทำให้ปริมาณน้ำในพื้นที่ต่างที่ประสบปัญหาภัยแรงนั้นเพิ่มขึ้นมาได้บ้าง
หลายพื้นที่ฝนตกค่ะภาคเหนือเนี่ยก็มีฝนฟ้าขนอง
มีเมฆเป็นส่วนมากร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะกระจายกันไปทั่วทั้งภูมิภาค
เช่นกันค่ะภาคอีสานก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากเลย
มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่จังหวัดแถบที่ติดกับลาวนั้นจะได้รับผลกระทบ
มีฝนตกลงมาชุกหน่อยภาคกลางฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่ว่าด้านตะวันตกของประเทศแถบจังหวัดกาญจนบุรีนั้นจะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกวันนี้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่
กระจายกันไปทั่วทั้งภูมิภาคตราดแล้วก็ระยองรวมถึงจันทบุรี
จะมีโอกาสเกิดฝนมากค่ะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองเพียงร้อยละสามสิบของพื้นที่
คลื่นสูงหนึ่งเมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้ฝนน้อยสุดนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่แต่ว่าจังหวัดกระบี่ตรังสตูลยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนที่จะตกลงมาบ้าง
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยเฉลี่ยแล้วมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ฝนจะตกในช่วงเย็นจนไปถึงช่วงค่ำ
เช่นเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะก็ทำให้ชุ่มฉ่ำกันหลายพื้นที่นะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นที่ตอนนี้ประสบปัญหาภัยแรงอยู่
กรมการบินนะคะกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็ได้ทำฝนหลวง
โดยได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนทั้งกองทัพแล้วก็ตำรวจด้วย
ดีเดย์หนึ่งสิงหาคมนี้ก็น่าจะทำให้ชุ่มฉ่ำกันหลายพื้นที่
เพราะฉะนั้นเช้านี้ดิฉันขออนุญาตเอาใจผู้ที่มาทำปฏิบัติการฝนหลวง
พ่อแม่พี่น้องภาคการเกษตรได้ชุ่มฉ่ำกันหน่อยแล้วกันนะคะ